ไปกันที่จังหวัดตากผมว่าหลายคนเคยเจอผมก็เคยเจอแหละ
มีใบสั่งจราจรส่งจดหมายมาถึงบ้านพี่ต้นเคยเจอไหม

แต่คราวนี้เนี่ยพอจะไปจ่ายค่าปรับก็อยากจะจ่ายหรอก
แต่ปรากฏว่าไอ้รูปที่มาเนี่ยเนี่ยพี่เขาอยู่ที่ตาก
เพชรชบุรีฉันไม่เคยไปเลยฉันไม่ได้ไปด้วยเวลาที่ปรากฏอยู่
เนี่ยฮะมาดูว่ามันเกิดความผิดพลาดตรงไหนครับ
นางวันเพ็ญทรัพย์สูงเนินอายุห้าสิบปีเป็นชาวอำเภอเมืองตากครับ
รู้สึกไม่สบายใจหลังจากได้รับใบสั่งจากงานจราจรนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีจ่าหน้าซองมาถึงเธอในฐานะ
เจ้าของรถกระบะอีซูซูสีเทานะฮะรถเธออีซูซูนะ
เมื่อกี้เห็นไหมในใบสั่งแว๊บเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้มมสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์กำแพงเพชร
ว่าเธอเนี่ยขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ
ที่ถนนเพชรเกษมอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
รถเธออีซูซูแต่เห็นไหมรูปเมื่อกี้นะฮะ
มันมิซูบิชินะครับเหตุเกิดเมื่อสิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที
วันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาโดยมีกำหนดให้ไปชำระค่าปรับนะครับ
เป็นเงินห้าร้อยบาทภายในวันที่แปดมิถุนายน
นางวันเพ็ญบอกว่าตอนนี้ก็ยังงงอยู่พี่
นะครับเพราะปกติรถคันนี้เธอกับสามี
ขับใช้งานอยู่ที่แค่พื้นที่จังหวัดตากกับกำแพงเพชรเท่านั้น

ช่วงนี้มีการระบาดของโรคโควิด๑๙

อาสาร่วมปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจโควิดของชุมชน
ก็ไม่ได้ออกนอกพื้นที่เลยค่ะ ทะเบียนรถอาจจะจะเหมือนกันแวบเดียวนะแต่ต้องพิจารณานิดนึง อยากฝาก
อะไรไปยังหน่วยงานเจ้าหน้าที่บ้างว่าในเรื่องของความละเอียดหรือว่าความ
ไม่ส่งผิดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิดตัว ใจหายเลยเนาะ ใช่ก็ห้าร้อยก็เยอะเหมือนกันนะสมัยนี้หาเงินยากมากเลย คือถ้าพี่ดูไม่ดีนี่คือพี่

หลังจากพี่วันเพ็ญหายใจหายแล้ว

ให้ส่งใบสั่งเนี่ยคือหน่วยงานที่แจ้งมาไป
แล้วก็แนบจดหมายชี้แจงไปว่า
ทางตำรวจเนี่ยออกใบสั่งผิดคันนะ
เธอก็รีบดำเนินการเลยแล้วก็บอกให้สื่อมวลชน
นี่นะฮะคุณวิทยานักข่าวเมื่อกี้
บอกนี่นะมาเป็นพยานนะ

โบกสักทีไหม โบกรถ ฮะ
เพื่อจะเอาใบสั่งไปคืนต้นทาง